หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ ม็อบขู่ยกระดับตู่รอดศาลรัฐธรรมนูญ ค่ะ
มติ เก้าต่อศูนย์ ระบุทำคุณประโยชน์ ราษฎรทุบศาลพระภูมิโชว์
ฝ่ายค้านชี้การเมืองร้อนแน่ เราจะมาสรุปนะครับ
วินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญนะครับผมอธิบายแบบนี้
อยู่ต่ออยู่ต่อคืออะไร ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชาได้อยู่ต่อครับ แล้วอยู่ได้อยู่ได้คืออะไร ครับ
ท่านสามารถอยู่ในบ้านพักรับรองได้ครับ องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ค่ะ
เห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ สามารถพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักรับรองของกองทัพบกได้
แม้ว่าจะเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ตาม เพราะอะไร เพราะว่าท่านเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพบกมาก่อน
และยังดำรงตำแหน่งที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ เป็นไปตามระเบียบกองทัพบกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
และตามระเบียบบ้านพักของกองทัพบกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แม้ว่าปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แต่บ้านพักประจำตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีคือบ้านพิษณุโลกยังอยู่ระหว่างการซ่อมแซมปรับปรุง
เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวของนายกรัฐมนตรีและการปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศชาติ
การกระทำทุกอย่างล้วนเป็นประโยชน์ที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะให้นายกรัฐมนตรีมีบ้านพักในขณะที่ยังดำรงตำแหน่ง
ส่วนประเด็นนี้ที่ ถูกหยิบยกขึ้นมาให้วินิจฉัย แล้วค่าน้ำค่าไฟล่ะใครจ่าย
ไม่ใช่การหาผลประโยชน์ส่วนตัวไม่ได้ขอไม่ได้เรียกรับ
ไม่ได้ยอมที่จะรับทรัพย์สินใดนะฮะ
ดังนั้นคดีอาศัยบ้านพักทหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จึงไม่สิ้นสุดความเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ผิดจริยธรรมร้ายแรง
ไม่ได้เรียกรับประโยชน์ที่กระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่
จึงไม่ทำให้สถานะของนายกรัฐมนตรีต้องสิ้นสุดลงครับ เมื่อวินิจฉัยว่าการที่ผู้ถูกร้องพักอาศัยบ้านพักรับรองกองทัพบก ซึ่งกองทัพบกพิจารณาจัดบ้านพักรับรองกองทัพบก และสนับสนุนค่ากระแสไฟฟ้าและน้ำประปา ใช้งานในบ้านพักรับรองเป็นไปตามระเบียบกองทัพ
จึงไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน
หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
จึงวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้อง
ไม่สิ้นสุดลงเฉพาะตัว
ผมเพิ่มประเด็นนี้ให้นิดนึง
ที่ทางฝ่ายค้านเขาหยิบยกให้สารท่านวินิจฉัย
ก็คือที่มีการตั้งคำถามว่า
แล้วทำไมนายกรัฐมนตรีคนอื่นท่านอื่น

ก็คือคนเหล่านั้นไม่ได้เป็นอดีต
ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองทัพบก

นั่นแหละถ้าไม่ใช่ก็อยู่ไม่ได้
จะมาขออยู่แบบท่านประยุทธ์ได้ไหม
ตอบเลยว่าไม่ได้
อันนี้เขาเป็นไปตามระเบียบของกองทัพบกครับ
ด้านพลเอกประยุจันทร์โอชาหลังจากรับทราบคำวินิจฉัยของศาล
แล้วก็ไม่ได้มีทีท่าใด
แล้วก็เดินทางออกจากธรรมเนียบรัฐบาลตามปกติ
ในช่วงเย็นที่ท่านเลิกงานเสร็จภารกิจจากตึกไทยคู่ฟ้า
ผู้สื่อข่าวพยายามสังเกตสีหน้าท่านเรียบเฉยครับ
แล้วก็ไม่ได้หันมาทักทายไม่โบกมือ
ปฏิกิริยานายกรัฐมนตรีจะเป็นอย่างไรติดตามวันนี้ครับ
ว่าท่านจะมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการที่ท่านได้ไปต่อ
หลายคนก็แซวนะคะว่าท่านแขวนพระรอด
เพราะว่าตั้งแต่เรื่องของการถวายสัตว์ปฏิญาณตน
ครั้งนั้นสารรัฐธรรมนูลก็บอกว่าไม่ผิดนะ
ครั้งที่สองกรณีคุณสมบัติที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหรือไม่อันนี้ก็ไม่ผิด
อันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะที่สารรัฐธรรมนูลตัดสินว่า

แต่อันนี้ผมขออนุญาตเตือนเตือนตามกฎหมายนะครับ
ใครที่จะวิพากษ์วิจารณ์คำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลก็ เบาได้เบา
เพราะว่าอันนี้ผมพูดตามกฎหมายนะฮะ
ไม่ว่าท่านจะมีความคิดเห็นอย่างไรก็ตาม
แต่ถ้าไปก้าวล่วงแล้วก็มีความผิดนะครับ